มาค่ะคุณผู้ชมได้เวลาไฟลุกฟาดกันแล้วค่ะ

ที่อยู่ด้านหลังนี้โอ้โห
ระหว่างน้ำแข็งกับพี่บุ๊คคือแพรรี่
ส่วนทางด้านพี่เบิร์ตคือหลวงพ่อชาตรี
เป็นพระวัดไทยในรัสเซียนะคะ
แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเกิดจากการไลฟ์ทั้งนั้นเลยค่ะ
ไม่ได้มาเจอหน้าและปะฉะดะแต่อย่างใดนะคะ
ฝั่งทางหลวงพ่อชาตรีเนี่ยเริ่มไลฟ์ก่อน
แล้วก็มีการพูดถึงทางแพรรี่ มหาไพรวันครับ
พูดว่าอีแพรรี่พูดแบบนี้เลยอะ

เนี่ยทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย
แล้วก็พูดถึงเรื่องลูกกำพร้าด้วย
เดี๋ยวให้ลองฟังก่อนอันนี้ตัดมาจากช่วงที่ไลฟ์เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ
บวชแล้วศึกนะศึกไปแล้วสามารถกลับมาบวชได้

แต่ว่าอาตมามองว่าพฤติกรรมของ
แปรี่เนี่ยรู้ว่าพระมหาไพรวันอาตมาเรียกแปรี่ก็แล้วกัน
มันเป็นการ เป็นการดิสเครดิตนะพระพุทธศาสนา
มันไม่ได้ทำให้พระพุทธศาสนานั้นดีขึ้นเลยนะ
คล้ายๆกับเป็นการเนรคุณต่อสถาบันที่ตัวเองเคยได้อาศัย
อาตมาคิดว่าพระมหาไพรวันหรือว่าแพรรี่เนี่ย
มันได้ดิบได้ดีเพราะว่าการบวชเรียน
ตัวเองก็เคยเป็นลูกของคนชาวบ้านเป็นลูกของคนลำบากพ่อแม่ก็ลำบาก
ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกกำพร้าหรือเปล่าแบรี่เนี่ย
ตุ๊ดเป็นระยะระยะแบบนี้
ที่ดูดเสียงออกเนี่ยคือตัวอี
ใช่ ใช่ค่ะ แรงอะ
นี่เห็นไหมนี่แค่พี่เบิร์ตฟังแบบนี้คุณผู้ชมฟังคลิปแค่นี้เนี่ย
คือยังบอกว่าแรงเลยเดี๋ยวจะให้ฟังอีกฝั่งนึงค่ะ
ว่าโต้กลับว่าอย่างไรแต่เดี๋ยวดูออกก่อนนะ
ว่าทางหลวงพ่อชาตรีเหมพันโทถือว่าเป็นพระเถระชื่อดัง
เป็นผู้ก่อตั้งวัดพุทธวิหารนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในรัสเซียค่ะ
ซึ่งท่านก็มีการไลฟ์เป็นชั่วโมงนะ
จริงไม่ใช่ว่าจะมาโจมตีแพรรี่ไพรวันแต่อย่างใดนะ
คือเป็นการไลฟ์สนทนาธรรมกับลูกศิษย์ลูกหา
แล้วพอตอนแรก น้ำแข็งก็ฟัง ไปเรื่อยๆเอาสักสี่สิบ กว่านาที นี่ เข้ามา ไกรวัน อาตมาเรียกอี แพรรี่

ใช่ แล้วทีนี้พอฟัง ดูอุ๊ย เอ้า ทำไมมีพูดถึงแพรรี่เป็นการdiscredit นะ พระพุทธ ศาสนามันไม่ได้
รับงานรีวิวใช่ไหม แล้วก็บอก ว่าการ ทำตัวแบบนี้ มันไม่เหมาะสมคือ อาตมามองว่า คน เราเนี่ย
ไม่ควรจะแบบเหมือนกับเหมือนกับเป็นการดิสเครดิตสถาบันที่ตัวเองได้อาศัย
เพราะว่าจริงแพรรี่ไพรวันได้ดิบได้ดีจากไหนล่ะ
ก็จากการบวชเรียนไงนี่ไปเรียนทำเก้าประโยคแล้วอะ
ทำไมทำตัวแบบนี้ ไม่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านทั้งสองมีประเด็นกันมาก่อนป่ะไม่รู้
อยากรู้เหมือนกันเนอะ เออมีประเด็นกันมาก่อนหรือเปล่า
เพราะถ้าเปิดฉากแบบนี้เนี่ยเหมือนมีประเด็นกันมาก่อนนะไหม
หรือพอสนทนาธรรมแล้วก็พูดถึงพูดไปพูดมา
มันก็ค่อนร้อยขึ้นไปร้อนเรื่อย
แต่เอาจริงนะคนที่ฟังอยู่แล้วแบบ
ก็ตกใจเหมือนกันนะขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วพอมีการแชร์ต่อไปไปถึงหูแพรรี่ไพรวันค่ะ
แล้วเป็นไง อ่าจะเหลือเหรอพี่เบิร์ตเสียงเพี้ยนเลย
คือไลฟ์กลับประมาณชั่วโมงสิบห้านาทีค่ะ
คือพอไลฟ์ปุ๊บเปิดประเด็นมาเนี่ยพูดถึงทางหลวงพ่อชาตรีเลย
แล้วเดี๋ยวดูนะ ว่าแต่ละ อย่าง ที่ฟาด กลับมานี่ เป็นยัง ไงบ้างแต่ก็ในที่สุดเนี่ย แกรี่ก็คือพระมหา ไพรวัลย์ก็
เอาตัดบางช่วงบางตอนของแพรรี่ไพวันค่ะ
แล้วอยู่ดีๆ คือมาว่ากูทำไม แล้วไม่เห็นบอกเหตุผลอะไรเลยว่ากูเนรคุณตรงไหน
มึงเลิกพูดเถอะว่าใครเขาเนรคุณใครเขาแบบไม่กระตันยูต่อองค์กร
ทุกคนก็ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นแหละ ทุกคนทำหน้าที่ทั้งนั้นแหละ
ฉะนั้นอย่าปากพ้อยแล้วมาเที่ยวบอกว่าคนนู้นคนนี้อกตัญญูเนรคุณ
ถ้าองค์กรคณะสงฆ์ดีกับกูจริงกูจะออกมาแบบนี้เหรอคะไอชาตรี
บอกว่ากูเป็นลูกกำพาแล้วหนึ่งนะคะเออ กูไม่ใช่ลูกปลาบูทอง กูไม่ใช่เอื้อยค่ะ
แม่กูยังไม่ตายแม่กูยังไม่ได้เป็นปลาบูแม่กูยังอยู่ค่ะแม่กูยังไม่ได้เป็นเป็นต้นมะเขือ
มาบอกว่ากูเป็นลูกกำพร้า ก่อนที่มึงจะว่าใครมึงไปเช็คประวัติเขาให้ดีก่อนนะคะ
โหเมื่อกี้ว่าแรงแล้วอันนี้ก็แรงไม่แพ้กัน
เห็นไหมเราบอกแล้วแบบฟาดเลยคุณผู้ชมฝั่งนึงเรียกอีฝั่งนึงเรียกไอ้ขนาดนี้เลยอะค่ะ
ซึ่งทางแพรรี่ไพวันเนี่ยนะบอกด้วยนะว่าเดี๋ยวจะได้ รู้ ว่าถ้าเป็น พระแล้วถูก กูเทศ จะเป็นยังไง จะชวน ญาติโยมทำบุญสร้างห้องนงห้องน้ำมึงพูดผ่
ของฝั่งแพรรี่ไพวันนะคะแล้วทางฝากฝั่งของหลวงพ่อชาตรีเนี่ย
บางคนอาจจะแบบเอ๊ะอยากรู้ประวัติที่มาที่ไปเป็นยังไง
ทางฝั่งหลวงพ่อชาตรีเนี่ยถือว่าเป็นพระธรรมทูตไทยหนึ่ง

แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งวัดพุทธวิหารวัดไทยแห่งเดียวในดินแดนหมีขาว
แล้วก็ถือเป็นคนแรกในรอบ สองพัน ปี
คือตั้งใจเอาไว้เลยว่าจะขอเป็นนักรบเพื่อพระพุทธเจ้า
ทำงานมายี่สิบกว่าปี
แล้วเคยเข้าไปสอนวิปัสนากรรมฐานเนี่ย
ให้กับวาลาดิเมียปูตินประธานาธิบดีรัสเซียมาแล้วด้วย
แต่พอเห็นแบบนี้มันก็กลายมาเป็นประเด็น